คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้ไปดูคลิปภาพนี้กันอีกรอบนึงนะคะ
มีพระรูปหนึ่งที่ขับรถแล้วพุ่งไปชนต้นไม้ที่รั้วบ้านของชาวบ้านแถวนั้น
แต่ปรากฏว่าไปเจอขวดเหล้าอยู่ในรถ
แล้วก็สภาพของพระนี่ค่ะคือต้องหิ้วปีกออกมาเลย
ไม่ใช่เพราะว่าบาดเจ็บจากการถูกรถชนแต่เมา
ชาวบ้านต้องไปช่วยฮิ้วปีกออกมาแบบนี้
นี่ค่ะเมื่อวานนี้เรานำเสนอไปแล้ว
เราบอกว่าพระท่านอกหักกินเหล้าเมาแล้วก็ขับรถพุ่งชน
ชาวบ้านเขาบอกว่าไอ้เรื่องเมาแล้วขับรถชนจริง
แต่เรื่องอกหักไม่น่าจะใช่เป็นเรื่องของการแซวเล่นกันมากกว่า
นี่คือพระอุรานะคะเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านหนองไซ
ตำบลลุมปุ๊กอำเภอเมืองบุรีรำนะคะนี่ค่ะสภาพแบบนี้ยังเมาอยู่เลย
ไปชนต้นมะละกอข้างรั้วบ้านของชาวบ้านเขา
และรถกระบะคันนี้เนี่ยที่ขับไปชนเนี่ยเป็นรถที่ชาวบ้านเขาช่วยกันบริจาค
ซื้อให้วัดให้พระท่านเวลาได้รับกิจนิมนต์ก็ขับรถไปอะไรแบบนี้
แต่พระอุรากลับขับแล้วก็ไปพุ่งชนเพราะว่าตัวเองเมานะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ปลายเดือนที่แล้วอะค่ะเดือนมิถุนายน
วันนี้ทีมข่าวเราตามความคืบหน้าให้นะคะ
ไปเจอกับนางถิติการักษาอายุห้าสิบปี
เจ้าของบ้านหลังที่เกิดเหตุแล้วก็เป็นคนถ่ายคลิปนี้ค่ะ
ลองฟังเธอดูค่ะ ดีนะ
ไม่ชนเด็กๆนะหลานแกวิ่งเข้าบ้านไปไม่ถึงสามนาทีอะ ถือว่าโชคดี ถ้าเลยกำแพงพี่ไปนี่ก็โอ้ ทะลุเข้าบ้านเลยแหละมาอย่างเร็วเลยนะ มาอย่างเร็วแล้วนึกว่าชนหมา ถือว่าโชคดี
ไม่ใช่ นึกว่าจะขี่รถน็อกเบาหวาน นึกอย่างนั้น นึกว่าป่วยก็บอกพากันมาดูวิ่งพากันมาดูไปเปิดประตู นึกว่าป่วย
แกเมา หมดสภาพอย่างในคลิป สภาพสภาพเป็นไงบ้าง
นี่ไงคะเจ้าของคลิปเจ้าของบ้านหลังที่เกิดเหตุ
บอกว่าตอนแรกนึกว่าพระท่านอาภาษณ์เป็นอะไรหรือเปล่า
นึกว่าน็อกเบาหวานเป็นลมสลบไป
แต่สุดท้ายเรื่องมันแดงก็เพราะว่า
ในรถนะคะ เหล้าขาวสองขวดอยู่ในรถ
แล้วก็สภาพของพระที่ต้องหิ้วปีกออกมาคือแบบเมาอะค่ะ
คนที่ไปช่วยเขาบอกเห็นชัดเลยว่าเมา
ส่วนที่ว่าพระอกหักแล้วกินเหล้าเมาขับรถชนจริงหรือเปล่า
ประเด็นอกหักเนี่ยเดี๋ยวให้ชาวบ้านเขาเล่าให้ฟังนะคะ ทั้งคุณหรอค่ะเจ้านายมาตะพุ่นจืดมันนี่ก็ตั้งใส่ต้นบกหุ้งมันน่ะ
จ้ะบัดนี้ก็บ่ฮู้สติหยังเลย ตำรวจเพิ่นก็อยู่นี่กับไอ้ลุงอยู่นี่เพิ่นก็ไปเอาลงรถออกมาก็ ครับ
เอาลากไปไว้หันก็เอาสาดไปอยุหันปั๊บ
เมาไม่หูเรื่องเลยบ่ายหอดโยมบ่ายทุกคนเลย
จ้ะ เห็นว่ามีอกหักอะไรครับ โอ้อันกะเว้า
ฉันนี่ละค่ะว่าหยอกไปอกหักมาตั้งแต่อาจารย์เลยวางสิ อืม

ใช่พูดแซวกันเฉยเรื่องของอกหักอะ

ค่ะชาวบ้านบอกว่าก็เลยพาท่านกลับวัดบ้างจิกน้อยนะคะให้ไปนอนพัก
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอตกดึกท่านหนีหายไปเลยค่ะ
มีญาติชาวสุรินทร์มารับอะค่ะ
หนีไปเลย เออหนีไปในคืนนั้นเลยกลับมาเดี๋ยวก็จะ กระบ้างไอ้ สร้างเราแล้วกะ ไปเลยวัน หนีไปคืนนั้นเลย
ได้สึกไหมครับหรือขับรถกระบะนั้นหนี ไปเลย คือขนขนข้าวของหนีไปด้วย ขับ รถกระบะนั้นหนีไปเลย ขนของหนีไปด้วยคนที่พวกไอ้เตากุ้งเตาแก๊สของวัดของวัดนี่
นี่ไงคะคือพอส่างเมาปุ๊บ

หอบเตาแก๊สหอบข้าวหอบของในวัดไปด้วย

วัดบ้านจิกน้อยก็เลยเล่าให้ฟังค่ะว่าจริงแล้วเนี่ย
ก่อนเข้าพรรษาพระรูปนี้ค่ะพระอุราขับรถกระบะ
คันที่เกิดเหตุมาที่วัดมาขอจำวัดแล้วก็บอกว่าไม่มีวัดอยู่คณะกรรมการก็อนุญาตให้อยู่พอเข้าพรรษาทุกอย่างราบรื่นพระอุราทำดีปฏิบัติดี
ชาวบ้านศรัทธานะคะ ครับ แล้วเห็นว่าที่วัดไม่มีเจ้าอาวาส
เกือบไปแล้ว เกือบจะให้พระอุราเป็นเจ้าอาวาสแล้ว อืม
แล้วชาวบ้านบอกว่าโอ้โห มาเห็นคลิปนี้มาเห็นเหตุการณ์นี้
โชคดีนะยังไม่ทันให้เป็นเจ้าอาวาสอะอึ้งเลย
แล้วตอนนี้หายไปไหนก็ไม่มีใครรู้นะคะหายไปเลยนะคะ
ทีมข่าวก็เลยย้อนไปตรวจสอบที่บ้านหนองไซที่พระอุราเคยเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่นั่นนะคะ
ไปเจอผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่หกตำบลลุมปุ๊กนะคะนายอุดมศักดิ์กระชุ่มรำ
ก็เล่าให้ฟังว่าพระอุราอยู่ที่วัดบ้านหนองไซมาหกปี
ก็เป็นพระนักพัฒนานะชาวบ้านนับถือมากนะ
ก็ได้แต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสด้วยชาวบ้านดีใจมากเพราะพระอุราได้เป็นเจ้าอาวาส
แต่ปัญหาเกิดขึ้นก็คือพอเป็นเจ้าอาวาสปุ๊บ
ท่านเมาปั๊บ เมาจนชาวบ้านต้องนิมนต์ท่านบอกเชิญเถอะ ครับ
เชิญออกจากวัดไปเถอะเนี่ยค่ะเมื่อปีก่อนเชิญออกจากวัด
แล้วก็ไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหนจนเนี่ยมาเห็นคลิปนี้ในข่าวก็เลยรู้ว่าอ้าว
ไปเมาขับรถชนอีกเนี่ย อืม ศึกนะฮะ คือความผิดมันอาจจะไม่ใช่
แต่ว่ารักษณะแบบนี้อยู่ไปก็มัวหมองศาสนา ครับ ใช่ค่ะคือทำผิดครั้งแล้วครั้ง เล่า
หรือว่าทางที่ดีวัดล่าสุดเนี่ยวัดบ้านจิกเนี่ยก็ต้องไปแจ้งความ

จะได้เอาความผิดทางคดีอาญาไปเลยนะครับ